คุณผู้ชมครับค่ะทีนี้ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดพิศนุโลกกันต่อนะคะ
ปาดคอคุณยายวัยเจ็ดสิบสี่ปีซึ่งเป็นเจ้าของร้านเสริมสวยแล้วก็ชิงทองของคุณยายไปด้วยเนี่ยนะคะ
การรับศพคุณยายวันนี้เนี่ยจากโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรเนี่ย
ก็บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะ
อยากให้คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยค่ะ
ทุกคนยังทำใจไม่ได้กับการจากไปของคุณยายบัญญัติกันทองนะคะ
แล้วก็คุณยายเป็นเจ้าของร้านเสริมสวย

ที่ถูกคนร้ายชื่อที่ชื่อว่านางอารยา
โสอ้นอายุ ยี่สิบหก ปี

ติค่ะไปรับศพของคุณยายจากโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวร
ตั้งบำเพ็ญกุศลศพแล้วก็รดน้ำศพที่วัดศรีสุธาราม
หรือที่ชาวบ้านเรียกว่าวัดโคกตูมที่จังหวัดพิศนุโลกนั่นแหละค่ะ
ทีนี้ก่อนที่จะนำร่างของคุณยายผู้เสียชีวิตบรรจุลงศพเนี่ยนะคะ
ลูกหลานแล้วก็ญาติญาติได้จุดทูบคนละหนึ่งดอกบอกกล่าวนะคะ
บอกกล่าวกับร่างของคุณยายบอกว่า
ขอให้คุณยายไปสู่สุขติอโหสิกรรมให้กับผู้ต้องหา
เพื่อให้ดวงวิญญาณหมดห่วงแล้วก็ไปสู่พบภูมิที่ดี
แต่ทีนี้ด้วยความที่ทุกคนยังเศร้าใจค่ะ
ไม่มีใครกลั้นน้ำตาไว้ไหวนะคะลูกชายของคุณยาย
คนเล็กคนรองนะคะร้องห่มร้องไห้บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ
เรามีโอกาสไปพูดคุยกับน้องสาวของคุณยายบัญญัติผู้ตายนะคะ
น้องสาวเนี่ยชื่อว่าคุณอุไรวันธานามัย
เปิดใจกับนักข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า
ผู้ตายเนี่ยพี่สาวเปรียบเสมือนเป็นแม่คนที่สอง
เพราะตัวคุณอุไรวันเองเป็นลูกคนสุดท้อง
แล้วมีอายุห่างจากผู้ตายถึงสิบสองปี
พี่สาวยอมเธอทุกอย่างค่ะ

แม้ตัดผ้าไม่เป็นนะคะหมายถึงว่าผู้ตายเนี่ยตัดผ้าไม่เป็น
ถ้าเกิดว่าน้องสาวหรือว่าใครก็ตามเอ่ยปากขอ
ก็จะไปหาซื้อผ้ามาตัดให้
พี่สาวตัดผมให้ตนเองตั้งแต่เด็กจนโตนะคะ
คือเส้นผมของคุณอุไรวันจะไม่เหมือนคนอื่น
พี่สาวก็จะคอยดูแลให้เป็นอย่างดีค่ะ
ที่สำคัญพี่สาวคุณยายบัญญัติผู้ตายเนี่ย
เป็นที่รู้จักกันดีของคนในอำเภอเมืองพิศนุโลก
เพราะพี่สาวเป็นสมาชิกอยู่หลายชมรม
ชมรมผู้สูงอายุชมรมลีลาศของศูนย์สุขภาพชุมชน
เป็นอาสาสมัครคอยให้ความช่วยเหลืองานของหน่วยงานราชการ

เพราะฉะนั้นแล้วคุณอุไรวันบอกว่าย้อนกลับไป
นึกถึงสิ่งที่เกิดขึ้นเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ย
นึกถึงคำพูดของพี่สาวที่มักจะโทรมาบ่นกับตัวเองตลอดเลยนะคะ
บอกว่าลูกชายคนรองของผู้ตายชอบจู้จี้บ่นให้แม่ปิดล็อกประตูร้าน
เพราะพี่หมายถึงผู้ตายเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างสบาย
คล่องแคล่วกระฉับกระเฉงก็ สบายนะคะ
ทีนี้คุณอุไรวันก็เลยบอกไปว่าเอาล่ะลูกเขาเตือนเป็นห่วง
ก็ทำตามไปนะคะสุดท้ายก็ไม่คิดว่าเหตุร้ายเนี่ย จะมาเกิดขึ้น
ก็เลยยิ่งทำให้ลูกชายคนรองซึ่งเป็นคนที่จะคอยเตือนคุณยายตลอด
ให้ปิดล็อกบ้านให้ดีปิดล็อกร้านให้ดีนะคะ
เสียใจมากว่าสิ่งที่ลูกคอยบอกมาตลอดเนี่ย
จะมาเกิดขึ้นกับแม่ของตัวเองนะคะ
คุณอุไรวันบอกด้วยนะคะว่าช่วงที่มีการจุดทูบ
เธอได้บอกกับดวงวิญญาณของพี่สาวบอกว่า
อโหสิกรรมให้กับคนร้ายให้คนร้ายไปชดใช้กรรมในคุก
แม่เธอเองก็ยังทำใจไม่ได้
เพราะว่าพี่สาวเป็นคนดีมากค่ะ
เหมือนเป็นแม่เลยเหมือนเป็นแม่
ตอนเขาไปเรียนกรุงเทพเขาก็ซื้อ ไอ้กางเกงอะไรมาฝาก

มีคุณธรรมมีเมตตาใครอะไรตรงไหนญาติพี่น้อง
ไม่เคยจะแบบใจร้ายกับเขาเลยใจดีเสมอ
ลูกเขานี่เหมือนจะรู้ล่วงหน้านะ

จนทำมาทุกวันเป็นเดือนเป็นปี
แม่รำคาญเหมือนกับว่ามันจะอะไรนักหนาวะ
แล้วเสร็จแล้วนะลูกเขาก็เสียใจมากตอนนี้

สิ่งที่เขากลัวสิ่งที่เขาระวังมันเกิดขึ้นแล้ว
ก็บอกบอกว่าอย่าไปไอ้นั้นเขานะ
อย่าไปแค้นเครื่องเขานะให้มันจบกันไปชาตินี้

ทีนี้ฝากฝั่งของผู้ต้องหาค่ะคุณผู้ชม

เมื่อวานนี้ตำรวจนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพใช่ไหมคะ
แล้วก็ตกเป็นผู้ต้องหาคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
วันนี้ตำรวจควบคุมนางสาวอารยาคนร้ายคนนี้แหละค่ะ
จากสพเมืองพิศนุโลกไปขออำนาจศาลจังหวัดพิศนุโลกฝากขัง
แล้วดูนะคะจังหวะนี้ค่ะระหว่างที่ตำรวจนำตัวออกมาจากห้องขังของโรงพัก
เพื่อไปขึ้นรถเจ้าตัวใช้ผ้าสีชมพูแบบนี้นะปิดบังใบหน้า
นักข่าวพยายามจะถามว่าอยากจะขอโทษขอโหสิกรรมอะไรไหม
ไม่ตอบคำถามที่นักข่าวถามนะคะเดินไปขึ้นรถแบบนี้ค่ะ
ผู้ต้องหาไม่ตอบคำถามนักข่าวนะคะ
เราก็เลยไปพูดคุยกับสิบเวรหน้าห้องควบคุมสภ.เมืองพิศนุโลก
เวรคนนี้บอกว่าจากการสังเกตพฤติกรรมแล้วก็อาการของผู้ต้องหา
รายนี้ที่อยู่ในห้องขังนะคะ ดูไม่มีความเครียดค่ะ
เมื่อเช้าครอบครัวของผู้ต้องหาเนี่ยก็คือพ่อแม่ลุงน้ารวมห้าคน
ที่อยู่พิศนุโลกแล้วก็เดินทางมาจากกรุงเทพด้วยเนี่ยนะคะ
รวมถึงมาจากจังหวัดสุราชธานีด้วยมาเยี่ยม
แล้วก็ถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
แต่นางสาวอารยาเนี่ยผู้ต้องหาคนนี้ค่ะ
ตอบคำถามญาติญาติพ่อแม่พี่น้องสั้นบอกว่าทำผมแล้วก็ทะเลาะกัน
คือก็ยืนยันคำเดิมว่าทำผมทะเลาะกันก็เลยบันดาลโทษะ

สิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่ทำเนี่ยไม่ได้ประสงค์ต่อทรัพย์นะคะ
ครอบครัวก็เลยถามกับตำรวจว่า
ขอขมาศพผู้เสียชีวิตได้หรือไม่
สิบเวรหน้าห้องควบคุมค่ะบอกว่าก็แนะนำไป
ก็บอกว่าต้องติดต่อพนักงานสอบสวนเจ้าของคดี
แล้วก็ญาติผู้เสียชีวิตว่าจะยินยอมหรือไม่
แต่ตัวเจ้าตัวเองก็คือผู้ต้องหานางสาวอารยาเนี่ยนะ
ก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องของการขอขมาศพของผู้เสียชีวิต
แต่ว่าทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตก็เคยบอกแล้วว่า
ไม่ต้องการให้ผู้ต้องหาคนร้ายมาขอขมา
เพราะยังทำใจไม่ได้ขอให้ผู้ต้องหารายนี้
นางสาวอารยา ไปชดใช้กรรมในคุกค่ะ